แต่ว่ารูปมันหลุดออกมานะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นปีชงหรือว่าปีอะไรกันแน่
ขยันหลุดเหลือเกินทั้งรูปทั้งคลิป

อย่าบอกนะว่าเป็นพี่พระเอกคนนั้น

ว่าอย่างนี้นะคนที่คุณก็รู้ว่าใครกันนั่นแหละนะคะ
เป็นภาพหนุ่มหล่อคนหนึ่ง
ถอดเสื้ออยู่ในห้องห้องหนึ่งนะคะ

มันคงเป็นความลับจำได้ไหมคะ

ใครเคยไปห้องนี้อินบอกมาหน่อยจ้า

มันห้องอะไรเอ่ย

แฮชแท็กพระเอกคนดัง
แล้วไม่ใช่แค่ภาพหลุดภาพนี้คุณขายังมีการโพสต์ภาพ
สลิปการโอนเงินหนึ่งหมื่นบาท

โอนเงินให้น้องเอาไปทำบุญแน่นอน
แล้วคือชื่อสลิปเงินโอนมันจะขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหม

ไม่ใช่ เออนะคะก็ไม่ เอาเหรอ
เขาไม่ได้ฟันว่าเป็นของจริงหรือของไม่จริง

เหมือนกันนะคุณผู้ชมบางคนบอกท้าเลย
แน่จริงคนที่โพสต์คลิปนะคะ

จะได้รู้กันจะได้ไม่ต้องเป็นการกล่าวอ้าง
ให้แบบหาเรื่องหาราวให้พระเอกคนนั้นนะคะ
บางคนก็เข้ามาปักหมุดรอเผือกอยู่เงียบนะคะ

เอ้านะฮะหายใจหายคอกันก่อน
ไม่จบเพราะว่าตกเย็นตกค่ำ

หลุดอีกสักหน่อยแม้ไหนบอกท้าทายใช่ไหมท้าทายหลุดต่อเลย
แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวเมื่อสักครู่นะ
อันนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นคนละคนกัน
แต่ว่าพอดีเป็นเรื่องภาพหลุดเหมือนกันค่ะ
ย้อนไปก่อนกรณีของสาวหมวยลี่ที่เคยมีประเด็นกับพี่โป๊ป
อันนี้ฉันพูดได้นะเขาเป็นชื่อแบบนี้
เป็นข่าวแล้ว ฝ่ายชายเนี่ยออกมาบอกแล้วนะคะว่าโป๊ปกับหมวยลี่ก็รู้จักกันจริง

แต่คุณผู้ชมค่ะเรามาดูภาพนี้ค่ะ
เอาไปดูค่ะแชทหลุดไลน์สนทนานะคะ ฉันชอบมาก
ของจริงอีกหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชมก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะคะ

เซลฟี่หาคู่สนทนากับคนชื่อนี้แหละค่ะ
สงสัยคืนนี้ต้องเจอสงสัยนัดทำบุญแน่
ขออ่านแล้วกันนะคะไม่กล้าอ่านตามนั้นทั้งหมด
แต่ว่าจะไม่ค่อยจะกล้าออกเสียงเท่าไหร่พี่แจ๊ค
ไปอ่านเอาเองอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกดิฉันตกภาษาอังกฤษ
ชอบฉันว่าน่ะชอบทำลายปลอม
แต่ไลน์ปลอมก็มีขึ้นได้นะก็มีข้อความตอบกลับแบบนี้เหมือนกันว่า
สงสัยคืนนี้ต้องเจอ เห็นไหมทำบุญ
นั่นก็ไปทำบุญอีกแล้ว วัดหัวลำโพงทำดึก

แต่ข่าวแรกไม่ได้บอกว่าเป็นเขา

ดิฉันไม่รู้ก็นับถือค่ะความใจบุญ

ฉันก็อยากรู้ ชื่อโอนขึ้นชื่อว่าทอทง ทำบุญ